วันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นประเด็นคบกันฟ้าผ่า
คือก่อนหน้านี้ออกมาเปิดตัวว่าคบหาดูใจกัน
สำหรับขุนชานนท์และแก้มบุ๋มปริยดา

การออกมาเปิดเผยว่าคบกันเร็วแบบนี้เนี่ย
ขุนชานนท์เนี่ยต้องการที่จะกลบกระแสว่าเจ้าตัวเนี่ย
ชอบไม้ป่าเดียวกันหรือเปล่านะคะคุณผู้ชม
ซึ่งล่าสุดค่ะเรามีโอกาสได้เจอตัวหนุ่มขุนชานนท์นะคะ
เขาก็ออกมาเปิดใจว่าได้สปาร์ครักกับแก้มบุ๋มเนี่ย

แล้ววิธีการจีบน่ารักยิ่งกว่านั้นเพราะอะไรรู้ไหม
คือเขาบอกว่าเดินหน้าจีบสาวแก้มบุ๋ม
ก็เลยสปาร์คกันในที่สุดนั่นเองนะจ๊ะ
ซึ่งหนุ่มขุนเองเนี่ยเขาบอกว่าประทับใจที่แก้มบุ๋มเนี่ยเป็นสาวโกโก้
คุยสนุกก็เลยเดินหน้าจีบนะคะ
แล้วก็บอกต่อได้ว่าที่เปิดตัวแล้วก็ตกลงเป็นแฟนแบบรวดเร็วขนาดนี้เนี่ย
เป็นเพราะว่าอยากจะให้ฝ่ายหญิงมั่นใจ
พร้อมกับเคลียร์ข่าวเมาส์ว่าการคบสาวในครั้งนี้
ไม่ได้ต้องการกลบกระแสแอปแมนของตัวเองด้วยค่ะ

ตอนแรกก็ให้ผู้จัดการไปขอผู้จัดการเขามาชวนเล่นแล้วก็ขยายไง

ก็เลยเป็นทีมเดียวกันแล้วก็ชวนเขาเล่นพอจีบติดแล้วก็ไม่เล่นละ
รู้สึกดีนะเขาแบบเป็นคนแบบเป็นคนขยันอะ
เป็นคนมีความคิดแล้วก็เป็นคนแบบอยู่ไม่สุขตลกแบบกล้องอะไรอย่างนี้

ได้มาถามเรื่องนี้กับเราไหมคะว่าเอ๊ยยังไง ไม่เขาเล่าให้ฟั
ตุ้งติ้งหรือเปล่าไม้มือไม้อะไรอย่างนี้อยู่กับผู้หญิงเยอะไง
เขาไม่ถาม ไม่ถามเลยถ้าถ้าคนเป็นเกย์คงไม่ไปจีบผู้หญิง
ยืนยันอีกเสียงว่าขุนเนี่ยไม่ใช่เกย์
เพราะดิฉันได้ยินกระแสข่าวมาว่าเขาเนี่ยไม่ธรรมดา

แต่ว่าเพื่อเป็นการยืนยันความบริสุทธิ์ใจ
ก็เลยเปิดตัวกันไปเลยว่าคบกับแก้มบุ๋มฝ่ายหญิง
เขาจะได้สบายใจแล้วก็ถือว่าเป็นการให้เกียรติฝ่ายหญิงด้วย
นี่ถือว่าเป็นการออกมาเปิดเผยความสัมพันธ์ครั้งแรกเลยนะจ๊ะ